อีกส่วนหนึ่งก็คือผลการชนสูตร
ซึ่งในการแถลงเนี่ยก็มีการเปิดผลชนสูตรบาดแผล

ฝ่ายสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งวันนี้
ตอนแถลงเนี่ยได้มีการเปิดคลิปนะคะ

ซึ่งส่วนสำคัญก็คือการชนสูตร

เบื้องต้นพบว่ามีบาดแผลแบ่งออกเป็นสิบกลุ่มยี่สิบหกแห่งด้วยกัน
จำนวนนี้จะแบ่งเป็นบาดแผลที่เป็นรอยขีด
หรือจากการถูกวัตถุรวมไปถึงบาดแผลฟกช้ำ

เจ้าหน้าที่เชื่อว่าอาจมีผลต่อการตกน้ำ
ก็คือบาดแผลที่ขาขวาด้านใน
ที่เราท่านติดตามกันมานี่แหละค่ะ
บาดแผลตรงนี้นะคะมีการวัดขนาด
แผลแล้วก็รอยฉีกขาดนะคะ
ซึ่งก็จะเป็นไปตามขนาดที่ต้นขาขวานะคะ
ตำรวจเชื่อว่าตรงนี้ค่ะแผลนี้
คุณแตงโมอาจจะถูกใบพัดในจังหวะที่หล่นน้ำค่ะ อืม

ณีต่างประเทศที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา ก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้นมีลักษณะเว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลนี้ของคุณแตงโม
จึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกใบพัดเรือปั่นในลักษณะนี้
ต่อมาบาดแผลที่สองถึงยี่สิบสอง มีลักษณะเป็นแนวบนขาทั้งสองข้าง
ได้มีการจำลองโดยการนำใบพัดเรือมาทาบกับบาดแผล
พบว่าระยะและขนาดของบาดแผลสอดคล้องกับการปั่นของใบพัดเรือทุกประการ
โดยจังหวะการปั่นจะทำให้เกิดแผลข้างซ้าย
ก็จะสัมพันธ์กับบาดแผลข้างขวาในลักษณะนี้
ซึ่งเมื่อได้มุมองศาที่ใบพัดทำให้เกิดบาดแผลบนศพแล้ว
เชื่อได้ว่าคุณแตงโมต้องตกน้ำและถูกใบพัดเรือปั่นในลักษณะนี้
บาดแผลที่ต้นขาด้านขวาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าดูจากขนาดของบาดแผลนะคะ
อันนี้คือรอยเย็บนะคะซึ่งเขาเย็บดูแล้วเนี่ย
แล้วถ้าไปเทียบกับคนที่เป็นบาดแผลจากโดนใบพัด
มันมีลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ
พอเอามาซ้อนกันแล้วมันเข้ากันได้พอดี
อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตำรวจถึงสรุปว่าบาดแผลที่ต้นขาขวาด้านในของคุณแตงโม

แล้วพอบาดแผลเนี่ยพอมันมาเป็นรอยเย็บแล้วเนี่ย
ด้านซ้ายคือเป็นการเย็บจาก บาดแผลของคุณตังโม
ด้านขวาคือคนที่เคยโดนใบพัดเรือมาก่อนหน้านี้

ส่วนแผลที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยสิบห้า
ก็คือเป็นรอยที่เกิดขึ้นจากใบพัดเรือเหมือนกัน
แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะนี่ค่ะนี่คือการจำลอง
ว่าถ้าโดนใบพัดเรือมันก็จะมีแผลใหญ่หนึ่งแผล
แล้วหลังจากนั้นพอร่างกายเลื่อนไปมันก็จะเป็นแผลเล็กเรียงกันมาแบบนี้